อีกข่าวหนึ่งค่ะจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นความตั้งใจอยากให้คุณผู้ชมส่งมาหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันปั่นจักรยาน
เป็นจักรยานทางไกลนะคุณเขาปั่นกันสามร้อยกว่ากิโลเมตรผ่านสามจังหวัดนะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
เห็นกันแบบเต็มๆใช่ ไหมคะสำหรับผู้ชายเสื้อสีเขียวที่เขาปั่นจักรยานมาอยู่ครับ
มีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่าตั้งใจที่จะเอียงตัว ไปโดนอีกคนเพื่ออีกคนล้มหรือเปล่า
หรือว่าเขากำลังดูอะไรรถจักรยานเขาหรือเปล่า
เป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นความตั้งใจ
ใช่ค่ะ คือไม่รู้ว่าการที่เขาเหมือนกับจะใช้หัวไหล่ เบียดตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขา เขาตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะพอจักรยานคันที่ถูกเบียดเนี่ยล้มลง คนที่ใส่เสื้อสีเขียวเขาก็ปั่นนำไปข้างหน้า นะฮะ
ไม่สนใจ ครับ เออเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนใช้ Facebook คนหนึ่งโพสต์ค่ะ แล้วก็บอกว่า งานเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆ ไม่ได้จะประท้วงอะไร ตนเองไม่ได้เป็นนักแข่งจักรยานมืออาชีพ แต่ว่าโพสต์คลิปเนี้ยในฐานะพ่อคนหนึ่งที่มีลูกเป็นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปีเหมือนกัน แล้วจากคลิปนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งควรกระทำกับคนรอบตัวไหม ความเสียหายต่อร่างกายและทรัพย์สินยังไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าคนอื่นๆไม่ได้
อยู่ในเฟรม มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ
ก็แบ่งเป็นสองฝากฝั่งอะนะ
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าคนใส่เสื้อสีเขียวจงใจกระแทก
นิสัยไม่ดีเจตนาชัดเลยอันนี้เสียชื่อนักปั่นหมด
ควรตัดสิทธิ์เลยนะห้ามลงแข่งขันอีก
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเจตนาทำให้คนอื่นล้ม

แต่อีกหลายข้อความก็ให้กำลังใจนักปั่นที่ถูกกระแทกล้มนะ
บอกว่าล้มตรงไหนให้ลุกขึ้นตรงนั้น
สู้ต่อไปหายไวไม่ต้องโกรธเขา
เพราะเขายังไปไม่ถึงของยังไปไม่ถึงคำว่าน้ำใจนักกีฬา

นี่แหละคุณผู้ชมว่ายังไงพอดูแล้วคิดว่าเอ๊ะ ตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจ
มีเข้ามาเขียนว่าโพสเสื้อเขียวตั้งใจชัดเลยแหละ
จงใจทำตั้งใจแน่อยู่แล้ว
หลายคนแสดงความคิดเห็นมาว่าตั้งใจนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นการแข่งขันจักรยาน
มหากรรมจักรยานทางไกลแห่งลุ่มน้ำโขง
ก็เป็นการชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
เขาจัดเสร็จสิ้นไปแล้ว สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคม
ที่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร แล้วก็สกลนคร
ระยะทางที่นักปั่นต้องปั่นรวมทั้งหมดนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

หลายคนเขาพินิจพิเคราะห์ออกมานะว่า
คนเสื้อเขียวตอนที่ก่อนจะไปชนเนี่ย
คือพยายามที่จะแบบว่าเร่งเครื่องปั่นแรงขึ้นไป
เพื่อจะไปอยู่ข้างคนที่ตั้งใจอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ